คุณผู้ชมค่ะคุณภาคภูมิคุณรู้จักเพชรตาแมวไหมคะ

ใช่ไหมที่บอกว่าใครมีครอบครองไว้เนี่ยจะได้โชคได้ลาบ
ทีนี้มันมีผู้ชายคนนึงเขาประกาศขายเพชรตาแมว
บอกว่าเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อ

ใช่ นี่คุณผู้ชมพาไปดูหน่อยค่ะ
เจ้าของเพชรตาแมวเม็ดนี้นะคะ
ชื่อว่านายธนเดชอภิทันอุดมอายุสี่สิบหกปี
เขาเป็นอดีตหัวหน้าช่างเครื่องกลโรงงาน
นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

อัญมณีสีชมพูส้มลักษณะแบบนี้
มาให้เราดูนะคะบอกว่าเนี่ยคือเพชรตาแมว

พ่อเล่าให้ฟังไว้ว่าเมื่อห้าสิบปีก่อน
ไปเจอซากแมวลอยมาติดที่กองผักตบชาวา

ปรากฏว่ามองเข้าไปที่ตามันมันตายแล้วนะ
ตามันเนี่ยมันมีประกายแวววาวเหมือนอัญมณีเลย
เขาก็เลยเอาเขาก็เลยเชื่อว่ามันคือเพชรตาแมว
ก็เลยเอาเพชรตาแมวอันนี้ไปมอบให้กับพระที่เขานับถือ
กระทั่งพระรูปนั้นจะมรณภาพก็เรียกให้เขาไปรับเพชรตาแมวคืน
พ่อเขาก็เก็บเอาไว้อย่างดีตลอดเลยนะคะ
นายธนเดชบอกด้วยว่าสมัยที่พ่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
มีคนเคยติดต่อมาขอซื้อนะบอกขอซื้อเพชรตาแมวเม็ดเนี้ยยี่สิบล้านได้ไหม
พ่อไม่ยอมขายค่ะเพราะพ่อเชื่อว่าเป็นสิ่งล้ำค่าแล้วก็หายาก
ซึ่งเขาว่ากันว่านะคะเพชรตาแมวเนี่ยต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นถึงจะครอบครองได้
เขาว่ากันอย่างนั้นวันนี้ไม่ทราบเหมือนกันไม่ไม่สันทัศน์เรื่องนี้
ถ้าคุณผู้ชมรู้ลองส่งข้อความมาบอกเรานะคะ
เขาบอกเขาเป็นลูกชายคนเดียวในบ้านก็เลยได้รับสืบทอดมา อืม

เขาจะเก็บเพชรตาแมวในเวอร์ชันสองของบ้าน
ทีนี้เวลามีหลานมาวิ่งเล่นบนชั้นสองเนี่ยอยู่หลานวิ่งหน้าตาตื่นกันลงมาหมดเลย
แล้วก็บอกเขาว่า ผมเจอแมวตัวใหญ่อยู่ข้างบน แต่บ้านนี้ไม่เคยเลี้ยงแมว อืม
แล้วเขาบอกว่าอีกหนึ่งเรื่องแปลกก็คือบางวันเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนมีสัตว์วิ่งอยู่บนชั้นสองของบ้าน
เขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องลึกลับที่เกิดจากเพชรตาแมวที่เก็บเอาไว้หรือเปล่า ครับ
ทีนี้หลายคนก็เลยถามว่าอ้าวเป็นมรดกตกทอดเป็นของล้ำค่าขนาดนี้ขายทำไมอะ
แม่เขาเนี่ยป่วยเป็นโรคลำไส้อุดตันต้องผ่าตัดตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนยายเขาเนี่ยนอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านและตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้ที่บอกว่าเป็นอดีตช่าง
เพราะตอนนี้ไม่ได้เป็นช่างแล้วค่ะมาเป็นคนขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
เพราะเขาป่วยเป็นโรคไต คือโรคไตเนี่ยมันเหนื่อยนะคะทำงานหนักมากไม่ได้
แล้วก็มันต้องฟอกไตตลอดเวลาแล้วค่าใช้จ่ายในการฟอกไตมันค่อนข้างสูง
เขาก็คิดว่าเขาคงบุญน้อยมีบุญวาสนาในการครอบครองเพชรตาแมวได้เท่านี้
ก็เลยประกาศขายสิบล้านบาทเขาบอกมีคนติดต่อมาพูดคุยเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่ยังไม่ได้มีการตกลงจะซื้อขายกัน เสริมในด้านเรื่องเมตตาบารมีครับ แล้วก็ ไม่ได้ อยู่กับคนที่
จะทำให้ มีธุรกิจที่รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งดีๆครับ ประมาณนั้นนะครับเป็นเลยเป็นที่นิยมคือสองหายากด้วยครับ มันไม่ได้เกิดขึ้น ง่ายๆอะไรประมาณนี้ครับ กับแมวทุกตัว หนึ่งในล้านล้านล้านตัวอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยเป็นที่นิยม กับแมวทุกตัว
ถึงจะมีสักหนึ่งดวง
เราไปคุยกับนายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ

สัตวแพทย์เกษตรบอกว่าเท่าที่ดูตามที่เห็นในรูปเนี่ย
ก็ไม่กล้ายืนยันนะว่ามันใช่เพชรตาแมวของแท้ไหมอืม
คุณหมอเปรียบง่ายบอกก็เหมือนเวลาคนไปดูพระสมเด็จแท้นี่แหละ
มันดูยากอะของแท้กับของเก๊มันมันก็ดูยากแล้วก็ส่วนใหญ่เท่าที่เจอเนี่ย

ก็ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญที่เคยครอบครองนั่นแหละค่ะ

ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของ
คุณธนเดชคนนี้นะคะว่าอุ้ยเสียดายเหมือนกันเนอะ
ตอนนู้นที่มีคนมาติดต่อขอซื้อประมาณยี่สิบล้านบาทไม่ได้ขายไป
ทีนี้มาดูในมุมความเชื่อก่อนแล้วกันเนอะ

ตามความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเพชรตาแมวเนี่ย

ลักษณะแรกคือเครื่องประดับที่ทำมาจากหิน
แต่เรียกกันว่าเพชรตาแมว
ส่วนลักษณะที่สองเขาบอกว่าเพชรตาแมวเนี่ย
มันก็คือดวงตาของแมวนี่แหละ
ตามความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง
เขาบอกว่าจะมีการควักลูกตาแมวที่ตายแล้ว
แล้วก็จะเลาะเฉพาะเลนตาที่มีลักษณะแวววาวคล้ายเพชร
เอามาตากแห้งเพื่อให้มันแข็งแล้วก็นำมาบูชา

แต่ถ้าคุณจะเอาหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ

ตาแมวที่ว่านี้จริงคือความผิดปกติของเลนตาของแมว

ซิลิก้าแคลเซียมอะไรต่าง
จนเกิดเป็นประกายคล้ายเพชรขึ้น

กินอาหารที่มีแร่ธาตุพวกนี้เข้าไปมากน้อยแค่ไหน
จนเกิดเป็นความผิดปกติ

มันคือแมวที่ตาเป็นต้อหินแบบนี้
แต่ลักษณะด้วยความที่มันมันจะมีความลักษณะใส
แล้วก็ประกายแบบเนี้ยเหมือนเพชร
เหมือนแก้วมันดูแวววาวเหมือนอัญมณีอะค่ะ

แมวก็เขาบอกว่าแล้วแต่เคสนะคะ
แมวจะมีทั้งที่เจ็บแล้วก็ไม่เจ็บด้วย
ตัวก็อาจจะทรมานถ้าเกิดความดันลูกตา

แต่ถ้าเกิดความดันมันขึ้นสูงจนเหมือนกับแก้วตามันทะลุแล้วอะค่ะ

แล้วพอมันตายไปเนี่ยมันจะแข็งเหมือนเป็นหิน
แล้วคนก็เลยไปเชื่อกันว่าเออมันคือเพชรตาแมว
เอาเป็นว่าถ้าแมวที่บ้านมีลักษณะตาแวววาวแบบนี้
สิ่งที่ต้องทำไม่ใช่ควักลูกตาแมวนะคะ
พาไปหาสัตวแพทย์โดยด่วนเลยมันอาจจะเป็นต้ออยู่